มาดูโรคจิตกันต่อนะคะนี่รายแรกไนกี้ค่ะ
ตอนนี้บทบาทเขาเลิฟซีกับจักรจันทร์หนักมากอย่างที่ทราบ
สมัยอยู่ช่องเจ็ดจักรจันทร์ห่วงเนื้อห่วงตัวตลอดมาเล่นเรื่องนี้
อันนี้เป็นนางเอกปากเปื่อยไปอีกคนนึงแล้ว

รวมไปถึงความบทบาทความซิกแพค
มีฝรั่งไดเล็กมาขอซื้อบริการเลย

ตกใจขนาดไหนเอาไปฟังไนกี้
เจอโรคจิตจู่โจมแล้วก็เลิฟซีนกับจักรจันทร์เลยจ้า

ไม่ค่อยเล่นอย่างแบบนี้หลายคนก็จะฮือฮา
ไม่ค่อยใช่ผมก็เซอร์ไพรส์นะ
แต่ก็ขนาดผมยังมีแอบเกร็งนิดนึงเลย
ชายหนุ่มซิกแพคแนวนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะโดนแอบอ้างบ่อยไหมคะ?
โดนบ่อยนะแต่ก็เข้าใจนะครับเข้าใจแล้วล่ะ

ส่วนใหญ่เป็นฟ้า
ฝรงฝรั่งอะไรอย่างนี้มาเลยให้เฮลโล
มาแบบว่าใช่เลยครับคือเขาก็จะไดเล็กมา
มันอาจจะด้วยบทบาทในช่วงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบว่ามันดูร้อนแรงมันดูแซ่บอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ แบบอินอาจจะอินแล้ว แต่บอกไว้ก่อนนะครับ
ไม่ใช่แนวนั้นนะครับไม่ต้องติดต่อมานะครับ